ดูความเคลื่อนไหวของดีเจแมนและใบเตย

มีรายงานออกมาครับคุณผู้ชมครับเรื่องเกี่ยวกับคืนแรกค่ะ
คือดีเจแมนเนี่ยรายงานออกมาเนี่ยคือดูจะไม่เครียด
นอนหลับได้กินข้าวได้แต่ต่างจากคุณใบเตย
ใบเตยนี่คือนอนไม่หลับเครียดกินไม่ได้ไม่ ไม่กินอะไรเลย
นี่แหละครับขณะที่ครอบครัวนะครับก็มาที่เรือนจำ
ก็หวังว่าจะได้เยี่ยมใช่ไหมกะว่าจะเอาของใช้อะไรมาให้ใช่ไหม
เนี่ยน้องลุกนะคะเสื้อสีชมพู
แล้วก็คุณแม่ของดีเจแมนกางเกงสีเขียวเหลืองเนี่ยเสื้อดำ

ไม่ได้เจอเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงกักโรคคุณผู้ชมฮะ
นางพิมแขกุญชรนายุธยานะครับแม่ของดีเจแมน
แล้วก็นายชาญวิทย์ทวีสินหรือว่าลุคนะครับ
น้องชายและผู้จัดการส่วนตัวของคุณใบเตย
ก็ไปที่ทันทะสถานหญิงกลางก่อน
เป็นสถานที่คุมตัวของคุณใบเตย
แล้วก็ไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นสถานที่คุมตัวดีเจแมน
ญาติก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ

เนื่องจากใบเตยและดีเจแมนเนี่ยนะครับ
ยังอยู่ในช่วงกักโรคตามระเบียบของทางราชธรรมเขา

คาดว่าน่าจะวันที่สิบเก้านู่นแหละถึงจะให้เยี่ยมได้นะครับ
ก็ทำได้แค่จะวางค่าใช้จ่ายในการซื้อของใช้ส่วนตัวส่วนตัว
หรือนะครับค่าอาหารที่ขายอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาเอาไปฝากเอาไว้
ขณะที่นายสิทธิสุธีวงศ์นะครับ
ท่านรองอธิบดีกรมราชธรรมแล้วก็ท่านเป็นโคศกด้วย
เปิดเผยบอกว่าคืนแรกของการอยู่เรือนจำของดีเจแมน
ไม่มีความเครียดนะไม่มีภาวะเครียด
แล้วก็ปฏิบัติตามระเบียบของเรือนจำ
หลังจากปฐมนิเทศผู้ต้องขังเข้าใหม่เสร็จเนี่ย
ก็ได้รับเครื่องอุปโภคบริโภค
เป็นผ้าสามผืนแก้วน้ำช้อนสบู่แปลงสีฟันและยาสีฟัน
ส่วนอาหารมื้อแรกในเรือนจำที่ได้กินก็คือ
ข้าวสวยแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาผัดผักใส่ไข่
ส่วนมื้อเช้าก็ได้กินข้าวสวยกับแกงจืดหมูใส่ผักนะครับ
ขณะที่ใบเตยอะใบเตยถูกคุมขังอยู่ที่ทันทะสถานหญิงนะครับ
เจ้าตัวก็แจ้งว่ามีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้และหอบหืด
คืนแรกเนี่ยใบเตยบ่นคิดถึงลูกแล้วก็น้ำตาซึมนะครับ
แล้วก็ยังนอนไม่ค่อยหลับเพราะมีอาการเครียดและกังวลเรื่องลูก
ทานอาหารได้น้อยนะครับแต่ก็ให้ความร่วมมือ
ปฏิบัติตัวตามระเบียบของทันทะสถานเป็นอย่างดี
เป็นไปตามมาตรการรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่
จากภายนอกซึ่งเป็นปกติ
และมีนโยบายปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียมเสมอภาค

ขณะที่ลุกนะครับหรือชาญวิทย์เนี่ยนะครับน้องชายของใบเตยเนี่ยนะครับ
ร่วมเฟรมกับพี่สาวนะครับแล้วก็ภูมิแฟนนุ่ม
ที่เพิ่งจะประสบอุบัติเหตุจนต้องเข้ารับการผ่าตัดสมอง
และขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ในโมเมนต์ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข
ระบุแคปชั่นแทนความรู้สึกที่ปวดร้าวด้วยอีโมจิ
หัวใจแตกสลายครับคุณผู้ชมครับ
คือแฟนนุ่มยังอยู่ในโรงพยาบาลรอผ่าตัด
ส่วนพี่สาวเนี่ยก็มาอยู่ในเรือนจำแบบนี้
น้องลุ๊กก็เลยมีการโพสต์เป็นอีโมจินี้นะคะ ครับครับ